คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องเล่าเชอรี่ฟังดีนะ
บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

เป็นเรื่องราวของบอสเชนธนาคุณผู้ชมค่ะ
ที่ต้องควักเงินถึงสิบล้านบาทดูสิมาทำอะไรกันค่ะ
เจ้าของนักธุรกิจหมื่นล้านบาทคุณเชนธนาค่ะ
ที่ได้บนบานสารกล่าวกับพ่อพระพิคเนตที่ตนเองนั้นนับถือไว้นะคะ
ว่าขอให้พ้นวิกฤตอาหารเสริมช่วงปี หกหนึ่ง
ที่ทำเอาธุรกิจพังแทบล้มละลาย
ซึ่งพอผ่านมาปีหกสามนะคะ

ธุรกิจฟื้นกลับมารวยอีกครั้ง
แต่ก็ไม่ได้ทำตามที่บนเอาไว้
คุณเชนค่ะก็กลับฝันประหลาด
เห็นจราเข้ตัวใหญ่มาหา
พอไปถามผู้รู้นะคะบอกว่า

จึงเป็นที่มากับการควักเงินสิบล้านค่ะ

อันเชิญพระพิคเนตที่สร้างเองมาไว้ให้คนบูชา

ที่ซอยสุคลทัศวรรค์สิบเอ็ดคุณผู้ชม
โดยตอนนี้นะคะก็เปิดให้เช่าพระ
เพราะว่าสินแสท่านทักว่า
ต้องแบ่งส่วนหนึ่งให้ประชาชนได้ร่วมบุญด้วย
สาเหตุเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าบุญใหญ่
ทำคนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งกันทำ
ซึ่งตั้งใจไว้นะคะว่าจะสร้างเทวาลัย

ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้าค่ะ

บริษัทอาหารเสริมทุกยี่ห้อเลยนะฮะ
ไม่รอดก็คือขายแย่ลงหกเดือน
แล้วก็จนสุดท้ายติดลบจนรู้สึกว่าเจ๊งแน่เลย
ก็เลยไปประนมมือพระพิคเนตที่ออฟฟิศเนี่ย

ถ้าเกิดพ้นวิกฤตได้เนี่ยจะสร้างเทวาลัยให้ท่าน

แล้วก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้แก้
จนฝันเห็นจราเข้ฝันเห็นอะไรอย่างนี้เลย

มันเหมือนมีคนมาทวงเรื่องบนบานอะไรอย่างนี้
ก็ทำบุญไปเรียบร้อยแล้วตอนแรกจะทำคนเดียวเลย
แต่สินแสก็ทักว่าแบ่งส่วนหนึ่งเล็กให้คนเข้ามาร่วมทำบุญด้วย

ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เกิดวันเดียวกัน
คุณเชนเขาลงทุนนะมีการซื้อที่ดินนะคะ
แล้วก็ตั้งใจเนี่ยค่ะเทวาลัยเอาไว้ให้ประชาชนกราบไหว้นะคะ
เหมือนสร้างเป็นแบบสวนหย่อมเล็กเลยแบบนี้
ก็เป็นสำหรับสาธารณะเลยนะคะ
ใครที่สะดวกก็สามารถร่วมบุญได้กับคุณเชนนะคะ